อะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังต้องติดตามกันต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ หลังจากเมื่อวานผู้ต้องหาคดียาเสพติดเขาหลบหนีไปจากโรงพักนะคะ
ที่โรงพักภูเขียวจังหวัดชายภูมิ ตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมตัวมาได้ตั้งนานอะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอจับได้จริงจริงยังไม่ถึงข้ามคืนหลบหนีไปแล้วเนี่ย
แล้วปรากฏว่าวิธีการหลบหนีใครเห็นในคลิปก็งงเฮ้ยทำไมมันง่ายขนาดนั้น
ประตูไม่ได้ล็อกเหรอหรือยังไงนะคะไปดูนาทีที่ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีกันหน่อยนะคะ
กล้องวงจรปิดโรงพักภูเขียวจังหวัดชายภูมิก็จับภาพนาทีที่ผู้ต้องหา
คดียาเสพติดอาศัยจังหวะที่ปลอดเจ้าหน้าที่ค่ะเนี่ย
คือเขามองซ้ายมองขวาจนแน่ใจแล้วนะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ อืมเนี่ย นี่ไงนี่ไง
มองส่องดูว่าทางสะดวกแน่ไหมนะคะ จากนั้นเปิดประตูชั้นที่หนึ่งออกมา ค่ะ
เนี่ยคือออกไปแล้วง่ายมากชั้นแรกยังมีประตูชั้นที่สองอ้าว
เดี๋ยวนะคะ เปิดแบบนี้เลย นั่นน่ะสิคะ ไม่มีการล็อกเหรอคะ
ที่ฉันก็ดูว่ามันเหมือนไม่ได้คล้อง กุญแจ เลยนะคะจากนั้นเขาก็เดินลงจากโรงพักมี ใบค่ะ ค่ะ
เดินวนไปวนมาแล้วตัดสินใจเนี่ยค่ะด้อมมองอยู่สักครู่
แล้วเขาก็ปีนรั้วเหล็กรั้วเหล็กนี้มีรวดหนามขึงอยู่ด้วยนะ
ประมาณสามสี่เส้นด้านบนนะคะแต่ก็ออกไปได้อย่างง่าย
ใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ อื
เร็วมากนะคะผู้ต้องหารายนี้เนี่ยคือนายอะ
วิรุธวิชยาหรือว่ารุธอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ
หลบหนีการจับกลุ่มไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะ
ตำรวจสภภูเขียวเนี่ยคือติดตามตัวต่อเนื่องเลย
จนกระทั่งได้ตัวมาเมื่อแปดกรกฎาคมได้อาวุธปืนเถื่อนอีกหนึ่งกระบอก
และเครื่องกระสุนจำนวนนึงนะคะนี่หน้าตาแบบนี้
ก่อนจะนำตัวไปควบคุมไว้ที่สภ.ภูเขียว และปรากฏว่า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีของเมื่อวาน
เขาก็หลบหนีออกมาจากห้องขังแบบง่ายง่ายแบบเนี้ยค่ะตำรวจนะคะเร่งไล่ล่าติดตามตัวเนี่ย
วิรุธจนได้เบาะแสว่าเขาเนี่ยหลบหนีไปทางบ้านธาตุทองตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียว
ซึ่งเป็นบ้านของเขาเองตำรวจก็เลยนำกำลังไปปิดล้อม
ทั้งที่บ้านและก็บ้านญาติด้วยเพื่อกดดันอย่างหนักนะคะ
ล่าสุดนายแหลมสอนแสวงรัฐผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่หนึ่ง
ก็เลยนำตัวนายอวิรุธผู้ต้องหารายนี้มามอบตัวที่สภ.ภูเขียว นายอวิรุธ

ห้องขังมันเปิดอยู่ ทีนี้บวกกับคิดถึงแฟนด้วยคิดถึงพ่อด้วยก็เลยออกไป
ก่อน กระทั่งทนแรงกดดันเจ้าหน้าที่ไม่ไหวเนี่ยแหละค่ะเลยให้
ผู้ใหญ่บ้านพามามอบตัว เขาคำคำพูดเขาก็ดีนะออกไปก่อน ค่ะออกไปก่อนเขาออกไปก่อน
ฟังเสียงของผู้ต้องหาที่หลบหนีหน่อยค่ะ

เขาบอกเขาขอออกไปทำใจก่อน

พันตำรวจเอกเพิ่มสุขสิริพละผู้กำกับการสภ.ภูเขียว
บอกว่าตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไว้แล้ว

คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

รวมทั้งข้อหาหลบหนีระหว่างถูกคุมขัง

ก็ได้เพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหา